กิจท่านนายกเศรษฐาทวีสินหน่อยคุณผู้ชม
ก็ไปลงพื้นที่โครงการอุโมงผันน้ำที่เขื่อนแม่กวงครับ
แล้วก็นายกเศรษฐาเนี่ยไปตรวจเยี่ยมศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วย
ห้องไคร้อันเนื่อง มาจากพระราชดำริที่จังหวัดเชียงใหม่ครับครับ
ท่านให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาราคาน้ำมันด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอยากรู้ท่านเมื่อไหร่เบนซินจะลดบ้าง

เดือนนี้ลดไปวันที่สองกันยายนรอบเดียว

แล้วก็มีคนสะท้อนความเดือดร้อนมาว่า

ทำไมเบนซินจะมีโอกาสลดลงบ้างไหมล่ะ
นายกเศรษฐาตอบอย่างไรลองฟังดูครับ
นายกคะในเรื่องของพลังงานนะคะเรื่องน้ำมันเบนซินเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าดีเซลก็มีสัญญาณที่ดีแล้วแล้วเบนซินเนี่ยคนที่ใช้เบนซินเขาก็ถามว่าเบนซินมีสิทธิ์ไหมคะตรงนี้ค่ะ มีสิทธิ์สิครับ

ไปก่อน เบนซิน

สามสัปดาห์แต่เรื่องน้ำมันดีเซล

เย็นนิดนึงเรื่องก่อนหน้าก็มี

ส่วนเรื่องค่าไฟฟ้าท่านนายกเศรษฐาบอกว่าอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ สี่บาทสิบสตางค์คุณผู้ชมฮะ
อาจจะทำให้ราคาต่ำกว่านั้นได้อีกนะ
เพราะทราบว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนทุกภาคส่วนครับ
ก็จะทยอยดำเนินการไปทีละเรื่องอะไรทำได้ก็ทำก่อน
ขณะเดียวกันมีดราม่าเกิดขึ้นตอนที่นายกท่านลงพื้นที่เขื่อนแม่กวงนี่แหละคุณผู้ชม
จังหวะนี้ชี้นิ้วชี้นิ้วเดินผ่านรถตำรวจแล้วชี้นิ้วพูดคุยกับตำรวจที่อยู่บนรถ

แค่เข้าไปบอกให้ดับเครื่องยนต์เพราะว่าเปลืองสิ้นเปลืองพลังงานครับ